เกิดเหตุคนร้ายนะครับกระหน่ำยิงเจ้าของสวนยางพารา

กระหน่ำยิงกว่ายี่สิบนัดเสียชีวิตอยู่ริมถนน
ตำรวจตั้งไว้สี่ประเด็นที่เป็นปมสังหารในครั้งนี้ครับ
พันตำรวจโทพัฒนากองช่างรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวีนะครับ
จังหวัดชุมพร ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตบนถนนในหมู่บ้านท้องตมใหญ่
หมู่หนึ่งตำบลด่านสวีอำเภอสวีครับ
โดยที่เกิดเหตุนั้นเป็นจุดเปลี่ยวแล้วก็เป็นจุดที่มืดติดกับพงหญ้า
ไปพบศพของนายพงพันธ์ไข้บวชครับอายุ สี่สิบ ปี หรือที่เรียกว่าโกท้วม
เป็นเจ้าของสวนยางพาราใน อำเภอสวีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่แขนซ้ายห้านัดอกสามนัด
ชายโครงขวาต้นขาขวาอวัยวะเพศอย่างละหนึ่งนัด
และตั้งแต่แผ่นหลังไปจนถึงเท้าอีกสิบนัดรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัดด้วยกันครับ
ใกล้กันเนี่ยไปพบรถเก๋งทะเบียนบใบไม้วแหวนสี่เก้าศูนย์กรุงเทพมหานครจอดอยู่
ห่างจากศพไปสามสิบเมตรเป็นกระท่อมร้างกลางสวนยางพารา
พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกสามปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สำหรับโกท้วมนั้นเป็นผู้กว้างขวางนะครับมีคนรู้จักมากมายแล้วก็ชอบเป็นคนเสี่ยงโชค
จะขายที่ดินได้เงินหลายล้านบาทนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุก็ขับรถออกจากบ้านพักห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงสองกิโลเมตร
จากนั้นชาวบ้านก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงคล้ายปืนดังขึ้นไปหลายนัด
กระทั่งมีคนไปพบศพของโกท้วมดังกล่าวครับ
เพื่อไปเจรจาบางอย่างแต่ว่าไม่สำเร็จ
จึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับโดยคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ส่วนสาเหตุอาจจะเกิดจากเรื่องของความขัดแย้งทางธุรกิจผิดกฎหมาย
หรือเป็นหนี้พนันหรือชู้สาว
หรือสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวครับ